เหรียญกระสาปที่ระลึกในวาระต่าง
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ล้วนแล้วแต่เป็นของสะสมอันล้ำค่า
แล้วก็ควรค่าแก่การสะสมไว้
ลค่ะ เหรียญที่ระลึกแต่ละรุ่นได้ถ่ายทอดพระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงงานหนักเพื่อประสบกนิกรชาวไทยมายาวนานถึง เจ็ดสิบ ปี ที่ทรงของราช เช่นเหรียญที่ระลึกรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นรางวัลที่สำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู
ของการพัฒนาและแสดงรูปธรรมในการปฏิบัติ อันเป็นคุณูปการที่ผลักดันความก้าวหน้าในการพัฒนาคนทั้งระดับประเทศ
ระดับภูมิภาค หรือระดับโลก
เหรียญที่ระลึกนี้เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ขัดเงาน้ำหนัก สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กรัม
ด้านหน้ามีพระบรมรูป ลงสีสวยงามวิจิตร
ด้านหลังเป็นรูปถ้วยรางวัล ราคาหน้าเหรียญ เก้าร้อย บาท จำหน่ายในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ส่วนเหรียญที่ระลึกรางวัลนักวิทยาศาสตร์เด่นเพื่อมนุษยธรรม
กระทรวงการคลังจัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และเชิดชูพระอัจฉริยภาพ พระปรีชาสามารถ
ด้านการพัฒนาทรัพยากรดินให้เป็นประโยชน์แก่เกษตรกรไทย
พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ยังถูกถ่ายทอดผ่านเหรียญที่ระลึกอีกมาก
เช่นเหรียญกระสาบที่ระลึกพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อเป็นที่ระลึกเนื่องในโอกาสครบ ห้าสิบ ปี ฝนหลวงพระราชทาน
และเหรียญที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี ในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้า
ซึ่งกรมธนาลักษณ์ได้เปิดให้แลกซื้อเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
ประสบกนิกรชาวไทยจำนวนมากแลกเหรียญที่ระลึกไปเก็บสะสมไว้
เพราะมีคุณค่าต่อความทรงจำของคนไทย
เพื่อจารึกพระราชกรณียกิจ
และพระมหากรุณาธิคุณเอกอนันต์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
สะสม ในหลวงจริงสะสมทุกเหรียญนะคะ
แต่ทีนี้สำหรับในหลวงเนี่ยสะสมเวลาออกมีเวลาพิเศษ
เหรียญที่ระลึกพิเศษอะไรอย่างนี้ค่ะก็สะสมอยู่แล้วทุกครั้งค่ะ

ก็รู้สึกว่าพระองค์ท่านทำเพื่อคนไทยทุกคนนะครับเป็น
เป็นแบบอย่างที่ดีให้ทุกคน ดำเนินลอยตามพระองค์ท่าน
เหรียญทุกรุ่นของในหลวงรัชกาลที่เก้านำมาจัดแสดงในห้องนิทรรศการ
เหรียญของพ่อ รวบรวมเหรียญกระสาบและเหรียญกระสาบที่ระลึกในพระบาทสมเด็จ
พระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชรวม สี่สิบแปด แบบ
มีทั้งเหรียญหายากและทรงคุณค่าแก่การเก็บสะสม
เช่น ห้า เหรียญล้ำค่าที่ผลิตขึ้นเนื่องในวโรกาสสำคัญ
ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงดำรงพระชนชีพโดยใช้วัสดุล้ำค่าอย่างทองคำ
และในเร็วๆนี้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะจัดแสดงเหรียญ
เสด็จนิวัตรพระนคร ชนิดราคา หนึ่ง บาท
เป็นเหรียญที่ระลึกในการที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จนิวัตพระนคร
หลังจากที่ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกา อังกฤษ
และประเทศอื่นในยุโรป เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่
พิพิธภัณฑ์เหรียญแห่งนี้จะเปิดให้บริการในเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทุกวัน
ยกเว้นวันจันทร์ ค่าเข้าชมบุคคลทั่วไป หนึ่งร้อย บาท
เด็กนักเรียนนักศึกษา พระภิกษุ ผู้สูงอายุและผู้พิการเข้าชมฟรี
สิริพักกมลไตรตึงตีคูณข่าวเทรัฐทีวีรายงาน